ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะฮะ

แล้วก็สาเหตุของผู้หญิงคนนี้ทำไปเพราะอะไรนะครับ
กลางดึกคืนที่ผ่านมามีรถเบ้นสีดำคันหนึ่ง

ถึงขั้นตำรวจเนี่ยไปดักอยู่หลายครั้ง
ชนตำรวจด้วยนะชนเพื่อจะหนีให้ได้นะครับ
เอาไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนนะฮะ ไปแล้วค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยหืม ตามตาม
นี่ฮะนี่เป็นแค่จุดหนึ่งนะ
ความจริงมีหลายจุดที่แบบโอ้โห
คือพอดักได้ก็ไปดักได้ก็ไป

พลเมืองดีด้วยตำรวจด้วยช่วยกันสกัดนะครับ
เบ้นสีดำป้ายแดงคันนี้นะครับ
กลางดึกคืนที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่ก็อีกจุดหนึ่งตำรวจพยายามบอกให้หยุดก็ไม่หยุดนะครับ
คือจนไปถึงนู่นนะครับ

จนไปถึงนู่นนะฮะฝั่งแถวเตาปูนนะครับ
หน้าทางเข้าเตาปูนแมนชั่นนะครับ

เพื่อนำตัวคนขับออกมา
ปรากฏว่าพอนำออกมาได้นี่ก็สภาพก็บาดเจ็บด้วยนะฮะหญิงสาวคนขับรถ
หางตาเนี่ยแตกแล้วก็มีเลือดไหล

จุดสุดท้ายที่ไปไล่กันจนเจอตรงนี้

ผู้หญิงคนนี้เป็นนักธุรกิจหญิงนะครับ เหตุการณ์เนี่ยคือห้าทุ่มเมื่อคืนนี้เธอขับรถ
ไปชนรถชาวบ้านแถวแยกแครายก่อนแยกแครายเนี่ยพื้นที่นนทบุรีนะฮะ
แต่มันก็รอยต่อกับงามวงวานแล้วก็เข้ามากรุงเทพนี่แหละนะครับ
หลังจากนั้นก็ขับหนีไปเข้าถนนวิภาวดีรังสิต ไปถนนกำแพงเพชร
โผล่แยกสะพานควาย ไปยูเทิร์นรถ แล้วก็มาเจอตำรวจสกัดจับ
แต่ก็ขับฝ่าออกไปอีกจนไปเกือบถึงแยกสะพานควายอะ
มีตำรวจตามมาทันอีกรอบนึง เธอก็ขับมุ่งหน้าตรงไปแยกจตุจักร
พลเมืองดีก็ไปช่วยกันใช้รั้วเหล็กล้อมรถเอาไว้ให้หยุดเธอก็ไม่หยุดก็ขับชนหมด
เหล็กจักรยานยนต์รถชาวบ้านอีกชนหมด แล้วก็มุ่งไปทางเตาปูน
หยุดจุดสุดท้ายที่เตาปูนแมนชั่น ตรงนั้นนะฮะ
เป็นถนนที่เป็นเส้นทางเข้าถนนกำแพงเพชรเธอไปอีกนะฮะ
ไปลงอุโมงตรงแยกสะพานดำเลี้ยวขวาเข้าเตาปูนแมนชั่น
ตรงนั้นนะฮะตำรวจเอารถไปจอดขวางนะครับ
แต่ไม่ยอมนะ ตรงจุดนี้ตำรวจต้องกระโดดขึ้นกระโปรงหน้ารถนะ
เพราะเธอจะชนไปให้ได้นะครับอันนี้รอบแรกนะที่จะชนตำรวจนะครับ
ขับรถหนีอีกนะครับทุกผู้ชมครับเลี้ยวออกข้ามสะพานไปสามแยกเตาปูน
มุ่งหน้าบางโพระหว่างทางกลับรถอีกทีนึง
แล้วทีเนี้ยไปทางจตุจักร โอ้โหวนไปแล้วมาออกวิภาวดีผ่านไทยรัฐทีวีคุณเขียนมาสอน หน้า ไทยรัฐ ทีวีของเราเนี่ย ไป แบบ โอ้แต่มันกลางคืนเมื่อคืนไง ห้าทุ่มเที่ยงคืนอะถนนมัน โล่ง เนี่ยหน้าไอืม โอ้โห ดูเส้น ทางดูเส้นทางเขาสิคะ โอ้ โห อืม ค่ะ ถนนโล่งใช่ ทยรัฐทีวีเนี่ย นะ ถึงไปตัดเข้าพหลโยธินหน้ากรมการขนส่งทางบกอีก
แล้วไปขึ้นสะพานข้ามแยกกำแพงเพชรลงอุโมนสะพานดำอีก
แล้วเลี้ยวขวากลับมาจุดเตาปูนแมนชั่นอีกรอบนึง
เป็นรอบที่สองนะฮะตรงเนี้ยฮะถึงมาถูกล้อมทีเนี้ย
ไปต่อไม่ได้แล้ว คราวนี้เขาล้อมกันแบบไม่ให้ไปเลยฮะ ค่ะ
บางคนก็ไปทุบกระจกรถเลยเพื่อเอาตัวเธอออกมาให้ได้
รวมแล้วนะครับที่เธอขับไปเมื่อคืนนี้สี่สิบสามกิโลเมตร
เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนบาดเจ็บหลายคนนะครับ
รถยนต์ที่ถูกชนเสียหายไปสองคันจักรยานยนต์สี่คัน
ไม่รวมตำรวจอีกนะ นายชัชวานคงอุดมหรือว่าชัดเตาปูนนะครับ
ก็เป็นผู้ที่เขาอยู่แถวเตาปูนแมนชั่นอยู่แล้วนะฮะ

คนก่อเหตุนะครับชื่อนางสาววิชุดาวิทยาสินทนาอายุสามสิบเจ็ดปี

คุมตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับพบว่าสูงถึงสองร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติต้องไม่เกินห้าสิบ นี่สองร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็คุมตัวไปนะฮะดำเนินคดีนะครับแล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วย
สอนอบังซื้อคุมตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งเธอกับสามีเนี่ยยอมรับว่า
ที่ทำไปเพราะเครียดมีปัญหากับหุ้นส่วนบริษัทเพราะถูกโกงไป
ถูกโกงเงินไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้าน ต้องฟ้องร้องดำเนินคดีกันเมื่อคืนนี้เธอเครียด
เธอเลยขับรถเบนส์ป้ายแดงของบริษัทไปดื่มเหล้า อันนี้เธอยอมรับกับตำรวจเลย
แล้วก็เมาจนสติหลุดก็เลยเกิดเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น
ถามว่าเอ้าไปชนเขาแล้วเนี่ยเกิดเหตุแล้วเนี่ยตั้งหลายจุดหลายครั้ง
ทำไมไม่หยุดสักทีนึง ขับวนไปสี่สิบสามกิโลเมตรเป็นชั่วโมง
เธอบอกว่าเธอไม่กล้าหยุด กลัวว่าถ้าหยุดจะถูกทำร้าย
ทำร้ายเป็นผู้ชาย เหมือนจอดติดไฟแดงเฉยเลยค่ะแล้วเขาก็เหมือนมาอัดจากด้านหลังอะค่ะ
แล้วก็แบบตกใจก็เลยไม่รู้ว่า อะไรยังไงก็ตกใจอะค่ะ
แล้วสักพักก็ลงมา ค่ะ เหมือนแต่ตอนนั้นเหมือนไม่เห็นเขาแล้วอะค่ะอืม แล้วเขาทำยังไง
ตอนที่ลงมาเหมือนเขาขับไปอีกทางนึงแล้วค่ะ ใช่ค่ะ เขาหนีเลย
แล้วตอนนั้นเราพยายามติดตามเขาไหม เหมือนรถตัวกันชนอะค่ะ
มันขัดล้อคือไปไหนไม่ได้
อะค่ะ
รถเก๋งมาแล้ว เอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย

คลิปนี้นะฮะจะมีคนเจ็บอีกคนนึงนะครับ
ถูกรถเบียดล้มลงไปเกาะกลางถนนนะจักรยานยนต์เนี่ย

ใช่แล้วมีคนเขาถ่ายคลิปไล่ตาม

นี่คือคนเจ็บนะฮะที่ถูกเบียดชนเมื่อสักครู่นี้นะครับ

เขาบอกว่าตอนนั้นเขาก็ช่วยไล่ตามรถคันนี้นี่แหละ
แล้วก็เนี่ยฮะโดนเบียดจนล้มลงนะครับ
ตอนนี้แจ้งความนะเขาแจ้งความข้อหาพยายามฆ่าเลยนะฮะ

เขาก็เปิดกระจกอยู่ แต่ เหมือน หน้าไม่ได้สติอะไรแล้วอะ
แต่หันหันมองผมอยู่คือผมอะตะโกนบอกเขาว่า
จอด หยุดจอดอย่างเงี้ยจากนั้นอะ หักใส่ผมเลย หัก ใช่ครับเบียดชนเพื่อแบบให้ผมแบบหลุดออก หักเบียดใช่ไหม
จากตรงนั้น แล้วจากคลิปต่างที่มีคนถ่าย
ไว้ได้เยอะเหลือเกินเนี่ยมีตำรวจนายหนึ่งนะฮะดาบตำรวจ
อ่อนศรีประสานทองผบหมู่งานจราจรสนบังซื้อท่านนี้ครับนี่เป็นหนึ่งในตำรวจที่พยายามไปสกัดจับรถคันนี้นะฮะ เดี๋ยวฟังนะฮะ
คือถ้าเขาเจตนาจะไม่หนีตั้งแต่ช็อตแรกนี้คือ
คือผมว่าน่าจะจบไปแล้วเหตุการณ์ไม่น่าจะบานปลายอะไร
ตำรวจอยู่แล้วตอนนั้นก็ยังไม่มีสื่อไม่มีอะไร
ที่เขาพุ่งพุ่งเข้าให้ใส่ผมใส่ผมนั่นนะ
ว่าน่าจะจบแล้วแต่ที่เขาไปนู่นมันมันมันไปเยอะไง
เราก็ตามไม่ได้เขาไม่หยุดเองครับเขา

ถ้าผมพูดด้วยความเหมือนเหมือนระห่ำแล้วนะ
เหมือนกูไม่ได้สนใจอะไรแล้วกูก็ไปอย่างเดียวของกูนะ
นี่ครับก็มีผู้ที่ถูกชนเขาก็มาแจ้งความกันหมดแล้วนะครับ

คนที่ถูกเบียดถูกล้มก็แจ้งพยายามฆ่าเลย
ชนตำรวจอีกนะครับเรื่องเมาแล้วขับอีกนะครับ
แต่วันนี้ในการสอบปากคำเนี่ยทางตำรวจก็แจ้งสิทธิ์นะนะ
แจ้งสิทธิ์ของทางนางสาววิชุดาคนขับรถเบ้นคันนี้ว่า
ตัวเขาเองเขาก็สามารถแจ้งได้นะถ้าเขาจะแจ้งสิทธิ
รักษาสิทธิ์ของเขาอย่างเช่นคนที่มาทุบรถเขานะ
แล้วแผลที่เกิดขึ้นที่คิ้วเนี่ยถ้าพบว่าเกิดจากการถูก ทุบทำร้ายร่างกายอะไร
ก็แจ้งความได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ
แต่ในส่วนของนางสาววิชุดานะครับถูกแจ้งข้อหาเป็นผู้ขับขี่รถ
ขณะเมาสุราหรือว่าของมึนเมาอย่างอื่นขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายและมีผู้บาดเจ็บ
ไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือและข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่
ไม่รวมกับคนที่เขาถูกเบียดแล้วเขาบอกเขาขอแจ้งพยายามฆ่า
ก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไป ใช่แล้วก็จะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายรถคันอื่นอื่นเขาอีก
เป็นคดีแพ่งไปอีกนะคะหลายคดีเลยหลายเรื่องเลยทีนี้